ปักหมุดเตรียมการวันเทพ เตรียมการนานไหมคะ นาน ก็ที่
ส่วนที่ยากลำบากหน่อยก็คือ ต้อง ต้องเก็บ เก็บเก็บเอาไว้ปกติเนี่ย มันก็อยู่
ข้างๆเราก็จะเซนก็จะไว

ทิเบตเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งที่ที่ ส่วนตัวเนี่ย มีความ
ประทับใจนะครับเป็นดินแดนที่อยากเดินทางไปตั้งแต่เรา
วัยรุ่นแล้วนะครับมันเป็นดินแดนหลังคาโลกเป็นดินแดนแห่ง สัญลักษณ์แห่งความศรัทธาแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
และที่สำคัญ สมัยก่อนถ้าหากว่า เออ

วันนี้ เดินทางไปได้
ก็ต้องตั้งใจ คิดว่าเป็นสถานที่ที่ น่าจะ
เหมาะสมนะครับด้วยความตั้งใจ
การพิสูจน์ของอะไรหลายๆอย่าง ตั้งแต่อดีต ที่ผ่านมาเนี่ยเรา เดินทาง
ไปกันมาหลายทริปหลายที่ทั่วโลก เขาก็ทำให้เห็นว่า จะยากลำบาก อย่างไรเนี่ย เข้าไปด้วยได้ไม่เคยหมดครับผมก็เคยเคยทด
สอบเขาหลายครั้ง ว่าไม่ได้ไปแต่ที่ที่ วัตถุนะฮะ
ครับ พอเราคุกเข่าของานที่จ๋าจ๋าน้ำตาแตก ไปยืนตรงไม่อยาก อยากให้ให้ยืนตรงนี้ คงเป็นวาระพิเศษจริงๆนะครับเพราะว่า จุดที่ผมตั้งใจเอาไว้ บอกอะไร

ว่า ควรจะเป็นสถานที่ตรงไหนอย่าง

แต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสล่วงหน้าเท่านั้นเอง ก็คิดว่า

ไป ได้ เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นขึ้น
เป็นจุดที่ปกติเขาไม่ได้อนุญาตให้นักท่องเที่ยว
เดินทางขึ้นไปถึงมันสูงขึ้นมาอีกสามเนินเขา จากจุด

เราแหงนหน้าเห็นจุดสูงเนี่ย
ท้องถิ่นเขาเนี่ยตะโกนไล่หลังเลยนะครับบอกว่า อย่าขึ้นไปอีก

ผมก็หูทวนลมแล้วไม่สนใจจุดนั้นที่เรามุ่งมั่นมากนะครับ ขึ้นไปอีก จนกระทั่งพ้น
ที่สองขึ้นไปที่สาม ก็เหมือนกับ ผมว่ามันมัน

ที่เราที่เรา ปลื้มใจมันเป็นจุดซึ่ง
ก็มีเขาเรียกธงสักการะฟ้า นะครับเป็นจุดที่เป็นธงชาวทิเบตก็เป็น
ก็คิดว่าตรงนี้แหละ นะครับ

ยดไหมหรือว่าเอาแบบ เออ เพราะตอนแรกคุณก็ต้อง
ไม่เป็นไร สรุปได้เลยครับ สรุปสรุปก็คือขอตอนนั้นก็แบบ สรุปตอนแรกคุณจ้าจ๋าแกไม่ไม่ไม่เดินตามขึ้นมา
แรกก็วิ่งลงไปตามลูกกลับ
เป็นวัยรุ่นแล้วก็ตามที ก็เอ่อ เป็นวัดที่ดีนะครับก็

อากาศก็หนาวมากประมาณสิบองศา ผมก็พูดผิดพูดถูกเยอะเหมือนกัน เพราะว่ามันเย็น ก็แต่แล้วก็อาจจะเป็นอย่างก็เป็นอย่างที่เห็นที่เห็นในในคลิปวิดีโอ เสร็จสิ้นพิธีขอแต่งงานไปแล้วนี่คือเราวางแผนในเรื่องของวิวาห์เลย ก็เอ่อ
ขอขอว่าเป็นทีละ step นะครับ เพราะว่าตอนนี้
อย่างที่ทราบคือเรามีการทั้งทั้งทั้งทั้งสองฝั่ง นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันต้องมีการคิดเอาไว้ล่วงหน้าสองมันต้อง เลือกที่ดีที่สุด
ก็เหมือนคุณจะจำนะก็เลยจนทั้งนั้นแกก็ยังไม่รู้ว่าจะถูกขอว่าถึงเวลาก็

เจ็ดกะรัตอ่าแต่ว่าแต่ว่าอะไรอะมันไม่ใช่เรื่องของไอ้ไอ้ราคา
วัตถุอะไรที่ที่ที่ที่สำคัญนะครับ เราก็อาจจะรู้สึกแค่เป็นเป็นแค่สัญลักษณ์เป็นเพียงสัญลักษณ์ครับ
เอ่อวันแต่งต้องมีมีวงใหม่สิ แต่ว่าไม่รับปากว่าดีคัลเลอร์หรือเปล่านะ